สวัสดีครับมาติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
หลังจากที่ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายพื้นที่ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
ต้องเจอกับความแปรปวนสภาพอากาศอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียว
ปัจจัยหลักนั้นก็เกิดจากการที่บริเวณความกดอากาศสูง
หรือว่ามวลอากาศเย็นครับที่เข้ามามีบทบาทแผลเข้ามาปกครุมเมืองไทยของเรา
เมื่อช่วงกลางสัปดาห์มาเจอกับอากาศร้อนที่มาปกกลุ่มเมืองไหนของเรา
ตั้งแต่เข้าสู่ฤดูร้อนนะครับร้อนกับเย็นมาเจอกันแบบนี้
จึงเกิดกลายเป็นสภาพอากาศที่แปรปวนฟ้าร้องฟ้าผ่ามีลูกเห็บตก
มีลมกระโชคแรงสร้างความเสียหายหลังจากนี้เป็นอย่างไรมาดูกันหน่อยนะครับ
ในพื้นที่ภาคเหนือครับหลังจากนี้เนี่ยนะครับก็จะพบว่าในวันอาทิตย์ครับ
อากาศยังคงเย็นอยู่นะครับแต่ว่าต้นสัปดาห์ครับก็จะเริ่มอุ่นขึ้น
แต่ว่าบางจุดยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นบริเวณทางตอนบนของภาค
อีสานเช่นเดียวกันนะครับในช่วง สิบสองถึงสิบสี่ เนี่ยนะครับ
อากาศจะร้อนขึ้นอุณหภูมิจะสูงขึ้นนะครับแล้วก็มีฝนฟ้าขนองอยู่นะครับ
ส่วนภาคกลางครับในช่วง สิบสองถึงสิบสี่ ครับอากาศก็จะร้อนขึ้นมีหมอกเกิดขึ้นบางจุดบางพื้นที่นะครับ
รวมไปถึงยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนอง
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของภาค
ใครที่อยู่บริเวณนางกล่าวจะไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ถ้าเกิดอากาศร้อนอบอ้าวติดต่อกันหลายวัน
อาจจะต้องเตรียมรับมือหน่อยเพราะว่าอาจจะมีลมกระโชคแรงฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นด้วย
ภาคตะวันออกเช่นเดียวกันนะครับ เก้าถึงสิบสี่ ฝนยังคงมีอยู่
ร้อยละสิบของพื้นที่ฝนจะตกแบบมาไวไปไวแต่ว่าลมก็จะแรงนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับในช่วง
คลื่นมีความสูงประมาณสองเมตรจะเดินเรือก็ระวังหน่อย
จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันก็พบว่าในบริเวณดังกล่าว
โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณ๑๓๐๔๐ของพื้นที่เช่นเดียวกัน
ในช่วงวันที่เก้าถึงสิบเอ็ดคลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตร
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับช่วงสิบ สิบเอ็ดนี้
มีเมฆปกกลุ่มเป็นบางส่วนนะครับอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส
นี้อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียตนะครับ
นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงกลางสัปดาห์หน้า

จะมีหนึ่งปัจจัยเข้ามาส่งผลกับความแปรปวนสภาพอากาศ
ในพื้นที่ประเทศไทยเป็นอย่างไรพรุ่งนี้ติดตามกันต่อนะครับ
ในรู้ก่อนร้อนหนาว ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ